แต่ว่านั่งโดนแห้งค่ะ ตั้งแต่เช้าเท่าค่ำจนว่าเมื่อยเบิดแล้วนี่ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมการสวัสดีครั้งนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนภาษาแล้วกันนะคะ ขออนุญาตสื่อสารกับคนทั้งประเทศไทยนะคะ
เดี๋ยวถ้าพูดอีสานไปเดี๋ยวคนอื่นเขาจะไม่รู้เรื่อง
วันนี้ค่ะอากาศเนี่ยตอนเช้าที่กรุงเทพเย็นเย็น
แต่มันไม่เหมือนที่อุบลเลยอุบลตอนเช้าหนาวมากนะคะ
เพราะฉะนั้นตรวจสอบสภาพอากาศหน่อยว่าหลายคนพร้อมที่จะทำงานวันแรกหรือเปล่า
ดิฉันเข้ามาวันแรกนะมาจากอุบลเนี่ยมาหางานทำนะคะ
เอาเรื่องของสภาพอากาศโอ้โหภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ
ยังคงมีลักษณะความเย็นปกคลุมอยู่นะคะแต่ว่าทั้งประเทศ
ณวันนี้อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
ลักษณะที่เกิดขึ้นแบบนี้นะคะเกิดจากความเย็นเขาถอยร่นลงไปค่ะ
เนี่ยเหลือพันสิบสี่ค่ะพันสิบสี่แตะอยู่ที่ภาคอีสาน
แต่ทีนี้เห็นเส้นแดงไหมคะนี่เป็นเส้นความชื้นพาดผ่านตอนกลางของประเทศ
โดยเฉพาะภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
วันนี้อาจจะมีฝนหลงฤดูเกิดขึ้นได้ในพื้นที่นะคะ
ถ้าใครตากพืชผลทางการเกษตรไว้เตรียมเก็บด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของกลุ่มฝนและกลุ่มเมฆนะวันนี้ฟ้าโปร่งโล่งสบาย
แต่ว่าตรวจพบกลุ่มเมฆที่อาจจะทำให้เกิดฝนได้นะคะ
ที่ภาคใต้ตอนล่างเหมือนเดิมค่ะ
พื้นที่นครศรีธรรมราชลงไปจนถึงนราธิวาสนะคะ
เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเที่ยงยาวไปจนถึงช่วงค่ำเลย
แต่ว่าวันนี้ฝนจะเบาลงนะคะจะเป็นลักษณะของฝนที่ตกปล่อย
พอฝนที่ตกลงมาแบบนี้ก็ต้องดูเรื่องของคลื่นต่อกันเลยนะคะ
ไทยตอนบนอุ้ยคลื่นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ
ใครที่จะท่องเที่ยววันนี้ตามเกาะแก่งโอเคค่ะเยี่ยมเลยนะคะ
แต่ภาคใต้ตอนล่างโอ้โหจุดไหนที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้ประมาณสองเมตร
แต่วันพรุ่งนี้จะแตกต่างจากวันนี้นะคะ
พรุ่งนี้คลื่นอาจจะลดลงใครที่เตรียมจะออกหาปลาจะออกได้นะคะ

พอพูดถึงเรื่องของคลื่นกับฝนในภาคใต้ดูที่พัทธลุงกันหน่อย
หลายคนเนี่ยไลน์เข้ามาบอกพัทลุงฝนตก เนี่ยตกต่อเนื่องหลายวันแล้วนะคะ
น้ำจากเทือกเขาบรรทัศน์ไหลลงมาเลยค่ะมาที่น้ำตกไพรวัน
นอกจากผ่านน้ำตกแล้วเข้าพื้นที่บ้านคนสิคะ
ที่ตำบลนาโนธอำเภอเมืองพัทธลุง
หลายคนกลายเป็นผู้ประสบภัยค่ะตั้งแต่ต้นปีเลยเลิกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะคะ
น้ำสูงเกือบเกือบครึ่งเมตรเอาหน่วยงานเร่งเข้าไปช่วยเหลือทีค่ะ
จากภาคใต้ไปดูภาคเหนือโอ้ยภาคเหนือช่วงนี้
ไปดูบ่อยเลยค่ะดอกพญาเสือโครงหรือสกุระเมืองไทย
จุดนี้เป็นภาคเหนือตอนล่าง อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก
ยังสวยอยู่เลยนะคะแต่เนี่ยจะเป็นลักษณะเนินเขาแบบนี้
ต้นเขาอาจจะไม่ชิดกันเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชมที่ไปดูก็จะต้องดูจากภูเขาอีกลูกหนึ่ง
มันก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งนะที่สวยเอ๊ะมองไปมองมามันก็เหมือนญี่ปุ่นเหมือนกันนะ
ขับรถช่วงนี้ค่ะระมัดระวังกันหน่อยนะคะภาคเหนือค่ะ
ใครที่จะขับรถไปเที่ยวอาจจะมีหมอกลงมานะแต่พอทีนี้มีฉันใช้รถไฟไง
มันก็ไม่เป็นไรอะนะถ้ามีหมอกนะคะแต่ก็ กลัวเหมือนกันนะ
กรุงมาอย่าลืมตรวจสวอปด้วยนะคะใครที่กลับมาทำงานนะคะ
ช่วงนี้โอมิครอนกำลังระบาดเลยว่าใครเปิดเพลงเนี่ยใครเปิดเพลงใครเปิดเพลง
โอ๊ย บ่ได้เด้จังซี่กันสิล่ำตัวละคันเปิดเพลงนั่นห้วย